ยังอยู่กันที่เรื่องราวของตัวเลขคุณผู้ชม
เป็นความเชื่อของน้องนิวนิวเอลเด้ง
ล่าสุดนี่นิวเขาไปไหว้พี่ศรีนวล

พี่ศรีนวลเนี่ยคือผู้หญิงที่ตายทั้งกลมค่ะ

บ้านพี่จิลเนี่ยมีหนังหน้าครูเยอะมากนะ
น้องนิวเขาก็เลยจัดของไปไหว้ชุดใหญ่
ไล่จากเลขปิงปองเลยนะคุณผู้ชม
สาม สามเฮ้ยสองสามสามสองเห็นแม่บอกแล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกหนึ่ง เลขหกนะคะงวดนี้ก็สอง สองสามหก เฮ้ยคุณ
ไปกันต่อค่ะลูกสาวพญานาคพี่ลาล่า
ล่าสุดนี่พาขึ้นรถเบ้นป้ายแดง
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้รถเบ้นป้ายแดงใช่ไหม
ตอนนี้เขาเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายขาวแล้ว
เลขนี้เลยค่ะสามขอไข่ยอผู้หญิง
และเลขสี่หกนี่
ลาล่าเนี่ยส่งรูปนี้มาให้น้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐของเราโดยเฉพาะเลยนะ
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าป้ายขาวเนี่ยจะให้โชคเหมือนป้ายแดงหรือเปล่า
แต่ใต้ป้ายขาวมีเลข ศูนย์หนึ่งแปด
อยู่นะ ข้างล่างเล็กอะ
พี่แจ๊คตาดีมากขออีกทีเลขอะไรนะ

เอาล่ะไปต่อกันเลยค่ะของดีของศักดิ์สิทธิ์
ที่พี่ตั๊กเขานำมาบอกต่อเรา
ของดีเนี่ยเขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนกับมีดของขลัง

ตั๊กบอกว่ามีตัวเลข

ปิดท้ายกันที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่อ๋อมสกาวใจค่ะ
น้องกระดิ่งมาทันเวลามากคุณผู้ชม

เราเน้นมาเลยคุณผู้ชมดูที่หน้าจอนะ
เลขเจ็ดเลขสี่และเลขหก
คุณผู้ชมเห็นเหมือนเราไหมหรือว่าเห็นเป็นเลขอื่น
พิมพ์มาบอกเราได้ผ่านโซเชียลของเรานะคะ

เจ็ดหนึ่ง อะ เอาเป็นว่าทุกคนรวยแล้วกันค่ะคุณผู้ชม